พระราชพิธีที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นในวันนี้
คือพระราชพิธีบรรจุพระบรมราชสรีรังคารในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่หกนั้น
ยาตราจากพระบรมหาราชวังไปยังสองวัดที่สำคัญนะครับ
นั่นก็คือที่วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
แล้วก็ที่วัดบวรนิเวศวิหาร
ดังนั้นช่วงนี้เรากลับไปติดตามบรรยากาศที่วัดบวรนิเวศวิหารกันอีกครั้งนะครับ
เพราะว่าประชาชนมาจับจองพื้นที่บางท่านมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว

ตอนนี้นะครับในพื้นที่รอบกำแพงวัด
เจ้าหน้าที่เปิดให้ประชาชนไปจับจองแล้ว
แต่ว่าฝั่งตรงข้ามยังไม่เปิดให้ประชาชนเข้านั่งบริเวณดังกล่าวนะครับ
ติดตามรายงานจากคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
รายงานสดมาจากที่วัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหารครับเชิญครับ
บรรยากาศช่วงสายวันนี้ที่ด้านหน้าวัดบวรนิเวศวรวิหารราชวรวิหารนะคะ
ยังคงมีประชาชนจับจองพื้นที่ที่ด้านหน้าวัด
เพื่อรอชมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วขบวนที่หกในช่วงเย็นวันนี้
หลายคนมาตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อวาน
และแม้ว่าในเวลานี้อากาศจะร้อนอบอ้าวมากขึ้น
แต่ก็ไม่ทำให้ประชาชนย่อท้อต่างมาด้วยความอาลัยและความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ประชาชนกลุ่มนี้เดินทางมาจากจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
มาถึงที่บริเวณด้านหน้าวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหารตั้งแต่เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาของเมื่อวาน
แม้ว่าจะต้องใช้เวลารอคอยนานหลายชั่วโมง อากาศเริ่มร้อนแต่ก็ไม่ย่อท้อ
เพราะตั้งใจจะอยู่ชมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วขบวนที่หก
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรจน
จบในวันสุดท้ายของพระราชพิธี
เนื่องจากวันก่อนหน้านี้ไม่มีโอกาสได้มาเข้าชม
เพราะติดภารกิจจัดงานมหรสบสมโพธิ
ในงานพิธีที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
มาถึงประมาณบ่ายสักสี่โมงเย็น
แล้วก็มาอยู่บริเวณนี้เนี่ย
จองที่ตรงนี้เนี่ยประมาณหนึ่งทุ่ม

ถนนสนามชัย ถนนราชดำเนินใน ถนนราชดำเนินกลาง เข้าสู่ถนนพระสุเมน หยุดที่หน้าวัดบวรนิเวศ
ราชวรวิหารและจะอัญเชิญพระอบพระบรมราชสรีรางคารเข้าทางประตู
หน้าพระอุโบสถค่ะ และจุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ
ก็คือบริเวณด้านหน้าพระอุโบสถค่ะซึ่งเป็นจุดที่ริ้วขบวนพระบรมราช
สริยยศริ้วขบวนที่หกจะอัญเชิญพระบรมราชสรีรังคาร
เข้าผ่านประตูเพื่อมาประดิษฐานณพุทธบันลังพระพุทธชินศรี
องค์พระประธานภายในพระอุโบสถค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหารค่ะ